ส่วนที่อีกที่หนึ่งเขาก็เชื่อเหมือนกันว่าถ้าต้นมะพร้าวเนี่ยมันแตกยอดออกมาแปลกๆเขาก็เชื่อว่ามาให้โชคแล้วก็มีเทพสิงสถิตอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
หน้าตาของยอดมะพร้าวนี้แปลกประหลาดยังไงก็ไปดูกันสิจ๊ะ
นี่ไงชาวบ้านเขาไปส่องที่สวนหลังบ้านเลขที่หนึ่งสองสองหมู่สองบ้านดอนใหญ่ตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมา
มาด่อมมองต้นมะพร้าวแปลกเขาบอกว่าแปลกตรงที่ส่วนยอดของมันหงิกงองอ

ดูเอาแล้วกันจินตนาการกันไปว่ามันเหมือนอะไร
ชาวบ้านหลายคนลงความเห็นเหมือนกัน
บอกว่าคล้ายกับเสียญพญานาค
ดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วแต่ใครจะมองว่าเหมือนอะไรนะคะ
แต่ว่าหลายคนก็บอกแบบนี้นะ
จะแปลว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคให้ลาบคุณดูสิ

นี่ไงลักษณะเหมือนเป็นเสียนนะออกมาแล้วก็มีลำตัวแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้
ขอพรขอโชคขอลาบกันแบบไม่ขาดสายตามความเชื่อนะคะ
แง่มุมหนึ่งก็เป็นเรื่องความผิดปกติของธรรมชาติ
แต่จะจริงหรือไม่ว่าเชื่อว่ามีสิ่งสถิตอยู่เนี่ย
ก็ต้องดูบ่ายนี้แหละเดี๋ยวก็รู้กัน
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ

ต้นมะพร้าวที่มันแบบว่าแปลกออกมาคล้ายกับเสียญพญานาคอะไรอย่างนี้